ซึ่งกลายเป็นประเด็นดราม่าจากโพสต์ของทนายตั้มที่โพสต์ไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจากคนในวงการกีฬา

ลูกชายของนายกสมาคมกีฬาติดต่อกลับมาหาคู่กรณีแล้วนะคะ
หลังจากคู่กรณีเนี่ยไปร้องกับทนายตั้มให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปนี้

ตรงถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าศรีนครินทร์
มิซูบิชิปาเจโร่เนี่ยขับมาในช่องทางขวาแล้วชะลอกำลังจะกลับรถนะคะ
ปอเช่รุ่นพาราเมล่าซึ่งวิ่งตามหลังมาในช่องเดียวกันเนี่ย
ชนท้ายอย่างแรงเลยเนี่ยค่ะคือท้ายลอยขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวดูอีกมุมนึงนะคะคือพอชนแล้วเนี่ยจะเห็นว่า
ล้ออะไหล่ชิ้นส่วนใต้ท้องรถเนี่ยมันหลุดออกมากองไว้เลยนะคะกับพื้นถนน
ตอนนั้นฝนก็ตกเนี่ยค่ะหลุดมากองแบบนี้เลย
อันนี้เกิดขึ้นช่วงเกือบเกือบเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่อย่างที่บอกค่ะอุบัติเหตุอันนี้กลายเป็นดราม่าเป็นประเด็นขึ้นมา
บอกว่าคู่กรณีที่ชนเนี่ยนะคะเป็นบุคคลระดับนายกสมาคมกีฬาแห่งหนึ่ง
ซึ่งตอนที่ยืนรอประกันของทั้งคู่มาคุยเนี่ยครับ

หลังจากนั้นแนวทางคดีมันเริ่มมันเริ่มออกนอกทางแล้ว
เพราะว่าเขาไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายแล้วมีการสับเปลี่ยนคนขับอะค่ะ
จนเจ้าของรถที่โดนชนเขาบอกว่าเขากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
มันมีบุคคลที่สามมาแล้วคาดว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวสับคนขับกัน
ล่าสุดค่ะนายดอนหรือว่านายปริณฑรรุ่งจินดาพร
เจ้าของธุรกิจป้ายโฆษณาไปขอความช่วยเหลือจากทนายตั้ม
ให้มีการตรวจสอบคู่กรณีเพื่อให้รับผิดชอบตามที่ได้ตกลงกันค่ะ ความรู้สึกกับกับผู้ใหญ่ที่ว่ามาหลอกให้เราว่าต้องรับผิดชอบนะเป็นการที่ว่า ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ได้ ในความไว้ใจของเราเนี่ยครับความไว้ใจเรานับถือเขาเออน่าเห็นเราที่จริงเราก็ไม่ได้
รู้จักเขามากนะเห็นในการคุยมองหน้าเขาเออน่าเป็นผู้ใหญ่เราก็เชื่อเชื่อถือได้ว่าเออเขาน่าจะรับผิดชอบให้เราได้อย่างเงี้ย
เราแค่เข้าไปว่าให้ประกันเขาไปแจ้งความเพื่อว่า
เป็นคู่กรณีที่รับผิดชอบเราแค่นั้นเองครับ

นาย สิทธา เบี้ยบังเกิดหรือทนาย ตั้มนะ คะบอ กว่า นะครับพอ ท้ายที่สุดก็ ตัว พ่อเนี่ยก็
ถ้าหากว่าคู่กรณีให้คนอื่นมาออกตัวรับแทนว่าเป็นเจ้าของรถและเป็นคนขับ
อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
และในขณะที่ทนายตั้มกับผู้เสียหายกำลังกำลังแบบแถลง
กำลังให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวปรากฏ

คนที่โทรเข้ามาก็คือลูกชายของนายกสมาคมกีฬา
ติดต่อเข้ามาหาผู้เสียหายแล้วยืนยันค่ะ

เขาอยู่ระหว่างหารถสำรองให้กับผู้เสียหาย
แล้วก็ได้โอนเงินค่าซ่อมมาให้แล้วเบื้องต้น
ช่วยยังไงครับคือว่า ก็คุยกันแล้วตั้งแต่ตอนแรกแล้วผมว่าเออ ให้รายละเอียดเอาอย่างนี้ได้ไหมอะครับ เดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปที่โรงพักอยู่แล้วนะครับ เราไปทำสัญญาให้มันไอ้นี่เลยว่าจะชดใช้เขาแน่อะไรอย่างเงี้ย ที่โรงพักอะครับ

ได้ครับยังไงก็อยู่ที่ทนายตั้มว่ายังไงครับ

พี่ไปคำนวณยอดก่อน นะแล้วเดี๋ยวส่งไลน์ไปให้เขาพร้อมกับเลขบัญชี ครับ ครับ

มาหกหมื่นแปดหมื่นแสนนะพี่ ก็สามสิบ

นี่ค่ะคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหน้างาน
ตอนที่ทนายตั้มกำลังให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเรื่องนี้พอดีเลยนะคะ
ทนายตั้มระบุผ่าน เฟซ บุ๊คค่ะ บอกว่า ถึง แม้ว่าฝ่ายคู่กรณีชดเชยค่าเสียหายนะครับ แล้วก็ ให้ ให้ลูกชาย คุณเนี่ย รับแทน
แต่ว่าในคดีอาญาเมื่อความผิดสำเร็จแล้ว
ตำรวจก็ต้องเรียกตัวคู่กรณีมารับทราบข้อหาคดีจราจรนะคะ
ส่วนลูกชายก็ถือว่าเข้าข่ายความผิดแจ้งความเท็จกับพนักงาน
ภูมิกับการตำรวจนครบาลประเวศค่ะบอกว่าหลังจากนี้อาจจะต้อง
รื้อสำนวนการสอบสวนใหม่เพื่อฟ้องเอาผิดกับผู้กระทำความ ผิด โอ้
เพราะว่าพบหลักฐานว่ามีการให้ผู้อื่นมาแสดงตัวรับผิดแทน
เนี่ยค่ะแล้วก็ต้องเตรียมตรวจสอบรถคันที่ชนด้วยว่า
ป้ายทะเบียนตรงกับตัวรถหรือเปล่า นะก็เลยไม่ได้จบตรงแค่การพูดคุย
แล้วก็ให้ค่าเสียหายนะคะ เยียวยาก็เยียวยากันไปนะ
แต่เรื่องคดีอาญาคดีจราจรก็ต้องว่ากันไปด้วย ครับ กลายเป็นคดีความค่ะ